เสียงไงเสียงไง เฮ้ย

นี้เขามากันเป็นสิบเลย ประมาณนี้เหรอ ต้องอย่างนี้

มากันชาวบ้านเขาบอกมาเอาไปทีเถอะ
ชายก็มีหญิงก็มา
ยกล้อก่อนออกตัวซะด้วย

หางดงจังหวัดเชียงใหม่มากเลยครับ

มากันสักสามสิบคนได้มั้งมอเตอร์ไซค์เป็นสิบคัน

ตรงนี้คือถนนเรียบคลองชลประธาน

ดึกแล้วตีหนึ่งกว่าแล้วนะ

ชาวบ้านเขาเล่าบอกว่าโอ้โหถนนเส้นนี้นะนักข่าว

เป็นจุดที่วัยรุ่นนัดมาประลองความเร็วกัน

ดึกทุกคืนเดือดร้อน

พลเมืองดีส่งคลิปนี้นะครับมาร้องเรียนกับ

ล่าสุดล่าสุดตำรวจหางดงนะครับ
แจ้งบอกว่าโอ้โหนักข่าวไม่ต้องห่วง
ตำรวจลงพื้นที่แล้วตอนนี้ไปตรวจสอบ
ตามจุดเสี่ยงไปยึดรถจักรยาน
ยนต์ดัดแปลงสภาพได้ห้าคัน
ส่วนไอ้ที่แข่งรถในคลิป

แล้วจะว่ากล่าวตักเตือนไปกำชับ
กำชับใครกำชับผู้ปกครองด้วย

แดงอยู่เปล่าแดงอยู่ในห้องไหมลูก
ไปถามหน่อยไม่ใช่ออกไปแว้นมอเตอร์ไซค์

กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดอายุไม่ถึงสิบห้าปี
นอกจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มความเข้มงวด

ไอ้ที่ดัดแปลงสภาพยึดให้หมดเลยนะครับ
จะเป็นการ ป้องปรามอีกทางหนึ่งครับ ค่ะ